ว่าก็อยากจะส่งกำลังใจให้ครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าอะค่ะ
สามพ่อแม่ลูกนั่งกินข้าวกำลังจะกินข้าวอยู่อะค่ะที่บ้าน

ปรากฏว่าได้ยินเสียงเหมือนพื้นลั่นเสียงเหมือนปูนลั่น
แล้วบ้านพังถล่มลงมาทับทั้งสามคนเลย

เจ้าหน้าที่เนี่ยระดมกำลังกันกว่าสามร้อยชีวิตนะคะ
ที่เข้าไปช่วยเหลือพยายามทำกันทั้งคืนนะคะ
พยายามจะช่วยเหลือทั้งสามชีวิตออกมาให้ได้

แม่กับลูกเนี่ย ปลอดภัยแต่ว่าพ่อเสียชีวิตนะคะ
บ้านหลังเกิดเหตุเป็นลักษณะของบ้านปูนสองชั้น
อยู่บนถนนเพชรกะเสมขาล่องใต้
ที่ตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์นะคะ
อยู่ตรงข้ามสำนักงานขนส่งจังหวัดประจวบคิริขันเลย
อย่างที่บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
มีพ่อแม่แล้วก็ลูกอีกสามคนนั่งกินข้าวกันอยู่
แล้วบ้านมันก็พังถล่มลงมา
แม่เนี่ยคือนางสิริการธัญเลิศพัฒนกิจอายุห้าสิบสองปี
เพิ่งจะทำกับข้าวเสร็จเลยค่ะ
ได้ยินเสียงเหมือนลูกเห็บตกใส่หลังคาบ้านนะคะ
ลูกสาวนางสาวธันนิชาวัยยี่สิบเก้าปี

ก็เลยพากันออกไปดูหน้าบ้าน
และสิ่งที่สองคนนี้เห็นก็คือหลังคาค่ะ
มันพังถล่มลงมาต่อหน้าต่อตาเลย
พ่อคือนายชัยโรธวัยห้าสิบสี่ปี

และลูกสาวคนโตนางสาวธัญการวัยสามสิบเอ็ดปี

คือลูกสาวสองคนออกมา
ยืนดูว่ามันมีอะไรตกลงมาใส่หลังคาหรือเปล่า
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่บ้านพังถล่มลงมา
ซึ่งพ่อแม่และพี่คนโตยังติดอยู่ข้างใน
หลังเกิดเหตุค่ะนายพลบสิงหาเสนี
ว่าราชการจังหวัดประจวบคีริขันเข้าอำนวยการช่วยเหลือโดยทันทีนะคะ
ประสานหลายหน่วยงานเลยรวมกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยกว่าสามร้อยคน
เครื่องจักรขนาดใหญ่เป็นรถแบ็คโฮสองคันรถไฟส่องสว่าง
ไทยมุงอีกกว่าร้อยค่ะมาทั้งให้กำลังใจ
แล้วก็มาดูเหตุการณ์ด้วยความตกใจนะคะ
เจ้าหน้าที่ทำงานอย่างหนักแข่งกับเวลานานถึงสามชั่วโมงกว่า
นำนางสิริการขึ้นมาจากตัวบ้านที่พังถล่มได้สำเร็จ
นางสิริการเนี่ยบาดเจ็บที่ศีรษะแล้วก็อ่อนเพลียจากการขาดอากาศหายใจค่ะ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลประจวบคิริคันแล้ว
จากนั้นนำร่างของนายชัยโรธผู้เป็นพ่อ
แต่อยู่ในสภาพที่ไม่มีสัญญาณชีพจรแล้ว
แล้วก็เนื้อตัวเริ่มเขียวคล้ำแล้วออกจากที่เกิดเหตุค่ะ
คือพ่อเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคะ
เพราะว่าถูกตู้แล้วก็แผ่นปูนเพดานลงมาทับเต็ม

ใช่ค่ะแล้วก็เลยทำให้คุณพ่อขาดอากาศหายใจเป็นเวลานานค่ะ
ส่วนลูกสาวคนโตนางสาวธัญการถูกนำร่างออกมาได้เป็นคนสุดท้ายนะคะ
ก็นำตัวไปรักษาที่ห้องอุบัติเหตุและฉุกเฉินโรงพยาบาลประจวบคิริขันธ์
ทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่ช่วงของการที่เข้าไปช่วยเหลือขุดเจาะ
และนำตัวทั้งสามคนออกมาเนี่ยรวมแล้วกว่าสี่ชั่วโมงค่ะ
นางสิริการผู้เป็นแม่บอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยสร้างแล้วก็อยู่มาสิบสามปีแล้ว
และมีปัญหาฟ้องร้องเรื่องการก่อสร้างด้วย เพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะผู้รับเหมาใช้เหล็กผิดประเภทค่ะ นั่นไง คือต่ำกว่ามาตรฐานที่กำหนด

ของนางสิริการที่เป็นวิศวกรโยธา เขามาเห็นโครงสร้างไง
เขาก็เลยบอกว่าเหล็กเส้นมันเล็กไปนะก็เลยมีการฟ้องร้องกันเรื่องนี้
ยังไม่ทันจะไปถึงไหนเลยแล้วแม่บอกว่าตั้งใจว่าอีกสักปีสองปีจะทุบทิ้งแล้วแหละ
แล้วก็จะปลูกใหม่แต่ว่าคือมันก็ต้องรอเรื่องเงินเรื่องความพร้อมอะไรต่างนานา ซึ่งเขาก็อยู่ไปก่อน
ไม่คิดจริงๆว่ามันจะมาเกิดเหตุสลดขึ้นก่อน ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
แล้วก็โอ้โหคราวนี้ถ้าเรื่องราวฟ้องร้องเรื่องผู้รับเหมาเนี่ย คุณต้องรับผิดชอบหนักเลยนะ